เห็นบอกว่าที่สี่ตำบลของอำเภอปักทงชัยตอนนี้น้ำท่วมหนักค่ะ
หลายชุมชนระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่นั่นแล้วไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณปิยชาติคงถิ่น
เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่อำเภอปักธงชัยเชิญค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบุงบ่อปลาอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าท่วมหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับหลายคนก็เก็บข้าวของไม่ทันนะครับ
เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะมาเร็วและมาแรงนะครับและขนาดนี้ระดับน้ำก็ยังคงท่วมสูงนะครับ
ซึ่งประชาชนบางส่วนนั้นก็ต้องอบพยพออกมาจากบ้านนะครับเพราะว่าระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่า น้ำท่วมครั้งนี้นะครับถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบสิบปีหลังจากปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ
หลายคนก็ไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงได้ทันนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับชาวบ้านที่นี่กันนะครับพี่ครับเห็นบอกว่าที่บ้านพี่เองตอนนี้น้ำก็ท่วมหนักเหมือนกัน
ครับท่วมหนักครับผมก็ตั้งแต่ปีห้าสามนะครับที่ว่าหนักไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ปีนี้ครบสิบปีก็มาอีกรอบนึงครับก็ไม่คิดว่าจะหนักเท่าปีห้าสาม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้ำขึ้นไม่หยุดนะครับแต่อยู่ที่บ้านก็ประมาณหนึ่งเมตรได้แล้วฮะ
ตอนนี้ครับ หลายคนเพื่อนบ้านเองก็บางคนอยู่ที่รุ่มต่ำก็จะหนักหน่อย
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าบริเวณเส้นกลางก็จะต่ำกว่าตรงนี้ฮะ
ตรงนี้นี่ยังสูงหน่อยนะฮะแต่จะมีอีกเส้นกลางอ่า
เข้าไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรนะฮะก็จะลึกกว่านี้ครับครับผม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
ก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของของในหมู่บ้านนี้ครับ
ตอนนี้น่าจะ cover หมดแล้วครับครับ นอกจากพื้นที่หมู่บ้านบุงบ่อปลานะครับ
ยังมีพื้นที่โนนอีแซวแล้วก็ตำบลตูมนะครับ
ระแวกนี้จะได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่า
น้ำเนี่ยไหลมาจาก เขื่อนลำพะเพิงแล้วก็อ่างเก็บน้ำ
ก็ถือว่าพอไหลลงมาที่ห้วยลำซอนะครับก็จะเอ่อเข้ามาท่วมในพื้นที่นะครับ
และเราเองก็ได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ในชุมชน บุงบ่อปลานะครับ
ก็พบว่าบางส่วนก็มี คนชะลาอาศัยอยู่นะครับ
ซึ่งก็ต้องอบพยพหนีน้ำนะครับขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้านนะครับ
จากว่าน้ำท่วมสูง ซึ่งหลายคนบอกว่าก็เดินทางไปมาลำบาก
จากขณะนี้ก็มีการตัดกระแสไฟแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้เอง
ชาวบ้านหลายคนนะครับก็มารอนะครับที่จะ รับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะเดินทางมาที่ชุมชนบุงบ่อปลาในช่วงบ่ายนี้นะครับ
ซึ่งก็จะไปสองจุดด้วยกันนะครับก็คือบริเวณแยกกาแฟตลาดเทศบาล
ปักทงชัยนะครับแล้วก็จะเดินทางมาที่นี่นะครับ
ชาวบ้านก็ยังกังวลนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
กังวลว่าน่าจะมีน้ำมาเติมอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เองระดับน้ำก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ขอบคุณคุณเปียชาติด้วยดูจากระดับน้ำก็ถือว่าวิกฤตจริงๆนะคะ
เพราะว่าขึ้นมาเนี่ย คือถึงประมาณต้นขาแล้วแล้วก็ลักษณะน้ำคือยังเพิ่มขึ้น
แล้วก็ยังมีการไหลอยู่เรื่อยด้วย และกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเดี๋ยวฝนตกอีกนะ
ฝนตกเพิ่มขึ้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นเก็บข้าวของให้ดีนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ